เอางี้เรื่องจากตำรวจแล้วยังอยู่กันที่เรื่องของตำรวจ

ตำรวจปลอมหรือไม่ปลอมยังไม่รู้
แต่เดี๋ยวต้องรอตำรวจออกมาชี้แจง
แต่แม่ค้าสุดแซ่บคนนี้เธอสงสัย
เฮ้ยทำไมทำไมมาบ่อยมาตรวจร้านของเธอตลอด
จะขอให้แสดงทั้งเครื่องแบบหรืออะไรก็ตามที่จะบ่งบอกว่าเป็นตำรวจนะ
หรือมีหมายค้นไหมหรือบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่แสดงมันเกิดออกมาเป็นคลิปแบบนี้ค่ะ
โดนกลั่นแกล้งอย่างเงี้ยทุกครั้งอะเปิดร้านอะไรอะเปิดทุกอะไรทุกอย่างอะได้รวมทุกอย่าง คือไม่ให้กูมีที่เลยใช่ป่ะสังคมเนี้ย โทรมา ค่ะโทรมาแจ้งไป

ได้ครับเพราะว่าเป็นข้อมูลเขา จ้ะให้ไม่ได้แต่ก็ไม่รู้
ว่าเป็นพวกตำรวจด้วยกันหรือเปล่าเตยก็
ไม่มีตำรวจไม่กลั่นแกล้งครับ จริงเหรอ?
ถ้าเขาไม่โทรมาผมก็ไม่มา
อะดูเดือดไหมล่ะคะคุณ

คลิปแรกจริงตอนที่เห็นเนี่ยจริงเหตุเกิดวันที่ห้าตุลาคมนะ
ตำรวจมากันสองนายบอกให้ปิดร้านปิดไฟในร้าน

จริงหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักเธอผ่านทางโซเชียลนะคะ

คุณใบเตยที่เขาบอกกันว่าเป็นแม่ค้ารสแซ่บ
ก็ดูเธอเนี่ยจะแต่งตัวนะคะเซ็กซี่สวยแบบนี้แหละ นะ ครับ
คุณใบเตยคุณกัญญาพัฒน์นะคะขจรวงวานิช
คือเธอบอกว่าร้านเธอปิดแล้วไม่ได้เสียงดังอะไร
แล้วเธอก็บอกว่าเอ๊ะตำรวจมาบอกขอให้ปิดไฟปิดร้าน

ขอเบอร์คนแจ้งกันไปหน่อยได้ไหม

มันเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนที่เขาแจ้งมาให้ไม่ได้
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันอยู่แบบนั้น
เธอเองก็มีอารมณ์แล้วค่ะแล้วเธอก็ยังขึ้นแคปชั่นนะคะ
บอกเอาไว้ด้วยว่าโดนกันแกล้งทุกวัน

อีกคลิปหนึ่งมีคลิปของวันที่หกตุลาคม
เธอบอกตำรวจมาอีกแล้วติดติดกันอันนี้ลองดู
คราวนี้เขาบอกว่าไม่ได้มาสองนายแล้วนะ
มากันหลายนายเลยเธอพยายามขอหมายตรวจ
ขอหมายตรวจค้นถ้ามีเนี่ยเอามาให้ดูหน่อย
ตำรวจบอกไม่มีตำรวจบอกไม่จำเป็นต้องมีหมายค้นนะ
เพราะมันเป็นการตรวจตามปกติตำรวจทำได้อยู่แล้ว
เธอก็เลยขอดูบัตรประจำตัวนะคะคือคุณใบเตยเขาให้เหตุผลว่า
ที่เธอไปขอดูหลายอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่า
ใครจะตัดเครื่องแบบมาใส่ก็ได้ไหม
เลยจำเป็นต้องขอดูบัตรแต่ตำรวจไม่แสดงให้ดู
สุดท้ายอันนี้คำบอกเล่าของเธอนะ
ก็ตำรวจเดินลุยเข้าไปตรวจในร้านอ่านี่นี่
เข้าไปตรวจในร้านแล้วมีจังหวะเมื่อสักครู่จังหวะเมื่อครู่เห็นไหม เหมือนไปชนตรงหัวไหล่เธออะ ครับ
เธอบอกว่าตำรวจกระแทกเราจนแขนเราช้ำ

แล้วเธอก็ยังพิมพ์บอกไว้แบบนี้ด้วยว่าคุณแมนมาก
โดนตัวผู้หญิงได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ
มาตรวจทุกวันตอนสี่ทุ่มช่วงลูกค้ากำลังเข้า
ลูกค้าก็หายหมดแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ออกมา
เราก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงกันหน่อยเนาะ
จะได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไงมีการไปตรวจอย่างถูกต้องใช่ไหม

เพราะว่าเราก็ฟังแต่ข้อมูลฝั่งคลิปของเจ้าของร้าน
เขาอาจจะไปทำอะไรที่มันแบบเปิดเกินเวลาหรือเปล่า

หรือมีเรื่องที่มันไม่ถูกไม่ควรตำรวจก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบ
ให้ตำรวจออกมาชี้แจงก็ได้กับเรื่องนี้นะครับ ค่ะ